วันศุกร์แล้วนะฮะ โอ้สัปดาห์แรกของปีใหม่ ใช่ค่ะ ใช่
ผ่านไปไวเหลือเกิน อยากจะหยุดอีกแล้วค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์
ใจเย็นนะโอ้โหนี่วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ นะฮะ ใช่ค่ะ
คือวันนี้ยังไม่มีการประกาศพื้นที่เป็นสีแดงเหมือนกับชุดของคุณเขมสอนนะฮะ
มีแค่สีส้มค่ะ สีส้มครับท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าโอมิครอนเนี่ย
หลังจากที่ตอนนี้มีการแพร่ระบาดกันอย่างหนักในหลายประเทศทั่วโลก
ไทยเราตัวเลขก็เยอะขึ้นนะครับเรื่องของโควิดระลอกใหม่ระลอกที่ห้าแล้ว
ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่ห้า
เบื้องต้นในส่วนของการยกระดับสีพื้นที่ทั่วประเทศ
เพื่อเฝ้าระวังกันนะครับตามภาพในหน้าจอนี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เราจะมีพื้นที่ควบคุมสีส้มนะฮะ ค่ะ
ปรับเป็นหกสิบเก้าจังหวัดจากเดิมสามสิบหกจังหวัด
พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลือง
ตอนนี้ลดเหลือศูนย์จากเดิมสามสิบจังหวัด
เพราะว่าเขายกไปเป็นสีส้มแล้ว ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวยังมีอยู่นะครับ
เป็นพื้นที่สีฟ้าแปดจังหวัด
แต่หนึ่งในแปดจังหวัดเนี่ยคือชนบุรีด้วย
คือชนบุรีผู้ติดเชื้อโควิดตอนนี้ก็สูงนะฮะ
แต่ถือว่ายังอยู่ในพื้นที่นำร่องเรื่องการท่องเที่ยว
จึงยังไม่ถูกปรับระดับสีนะครับ
ในส่วนของร้านอาหารในพื้นที่สีส้ม
ท่านที่อยู่ในพื้นที่สีส้มนะครับท่านผู้ชมครับ
อนุญาตให้ทานอาหารที่ร้านได้แต่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ส่วนร้านอาหารในพื้นที่สีฟ้าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวแปดจังหวัด
ดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารได้
แต่ไม่เกินสามทุ่มโดยการปรับสีพื้นที่แล้วก็การปรับมาตรการข้างต้นนะครับ
มีผลตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับ
หลังจากที่ทางสบคบอกว่ากลับจากเที่ยวปีใหม่เนี่ย
นี่ก็คือให้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเลยนะครับ

ที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัว
ตรงนี้เป็นช่องว่างของโรคที่จะเข้ามาได้

แล้วก็เดินทางเข้ามาก่อน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ในส่วนของกรทมนะฮะ
วันนี้กรทมผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
บอกว่ากรุงเทพมหานครตัดสินใจ
ให้โรงเรียนในสังกัดกรทมทั้งหมดที่มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าแห่ง
ให้เรียนออนไลน์นะครับ
เรียนแบบออนไลน์เต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมไปถึงสิบหกมกราคม
หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น

เมื่อถึงใกล้วันที่สิบหกมกราคม
โรงเรียนอื่นถ้าไม่ใช่สังกัดกรทมก็อาจจะออนไลน์ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแต่ละโรงเรียน
ใช่ครับส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโอ้โหดูสิฮะ

ผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ ใช่ค่ะ
คือพักหลังเราเจอตัวเลขที่ระดับสองสามพัน
แต่วันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ เจ็ดพัน กว่านะคะ

นี่นะครับเสียชีวิตวันนี้สิบเก้าศพนะครับ
มีรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนี้ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ ราย

เรายังมีผู้ติดเชื้อที่รักษาอยู่ประมาณสามหมื่นนะ
กว่านี่เปิดมาตอนนี้สี่หมื่นสองแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า
ไทยเราฉีดไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าล้านโดส
กับอีก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด โดส
แยกเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม

ค่ะ สถานการณ์โควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้
ยังเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่เราต้องตามกันค่ะ ครับ